หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
วันนี้ท่านนายกมนตรีนะฮะ
แม่ก็ปรากฏว่า ไม่พอใจ

ถามเรื่องเก่าที่ยังเล่าไม่จบ

อดีตหัวหน้าทีมสอบสวนคดีค้ามนุษย์
โรฮินจาหรือว่าโรฮิงญา

แม่สะกิดโดนจุด

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำถึงปัญหา การแก้ปัญหาการค้ามนุษย์
บอกว่ารัฐบาลทำมาโดยตลอดสิ่งไหนนะที่เป็นประโยชน์นะ
ก็เอาไปพัฒนาตามกรอบของกฎหมาย
ส่วนกรณีที่พลตำรวจตรีปวีนพงศิริน
อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
หัวหน้าทีมสอบสวนคดีนี้เนี่ยแล้วเอาไปเปิดเผยบอกว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมหลังจากทำคดีนี้
จนเป็นเหตุให้ต้องลีภัยไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย
ท่านนายกโอ้โหควันออกหู
บอกผมไม่ได้ให้เขาออกไปแต่เขาออกไปเอง
ทุกอย่างมีกระบวนการตามขั้นตอน
หากคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องทุกข์ตามช่องทางมา
ส่วนกรณีที่พลตำรวจตรีปวีน
ยืนยันว่ามีตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังขบวนการ
ค้ามนุษย์ชาวโรฮินจาเนี่ยนะ
นะครับท่านนายกถามกลับว่า ไอ้พูดแบบนี้ใครก็พูดได้
ไปดูช่วงควันออกหูหน่อยครับ ก็ผมไม่ได้ให้เขาออกไปไม่ใช่หรือเขาออกไปเองไม่ใช่หรือล่ะ ใครจะไปทำอะไรเขาได้ล่ะบ้านเมือง เขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
คือมีแปรมีกฎหมายอยู่ ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกอะก็ทุกคนน่ะ ก็เวลาไปก็ไปเองสมัครใจไปเองเวลากลับมาบอกไม่ปลอดภัย บางคนก็ไปแล้วก็มีกฎหมายคาอยู่แต่อยากจะกลับ มองตรงนี้สิถ้าคิดว่าไม่มีอะไรก็กลับมาเขาไม่ได้มีคดีอะไรกับผมไม่ใช่เหรอไม่ได้มีคดีกับใครไม่ใช่เหรอ แต่ประเด็นเรื่องการค้า อะไรผมไม่พูดไม่ตอบคุณอะ ผมไม่
อบคุณ เพราะไม่เคยไม่เคยเสนอข่าวที่มันเป็นประโยชน์เลยผมจะปกป้องใครแล้ว เพราะว่าเขาพยายามสาวว่ามีคนอยู่ใหญ่อยู่ข้างหลังอะไร ก็ไม่เปิดชื่อ ใครเรา อ้าวก็ไม่เปิดชื่อใครก็พูดได้ ให้สังคมไปคิดเอาเอง ก็เขาอ้าวก็สังคมก็ต้องคิดให้มันมีหลักมีเกณฑ์มีหลักฐานสิ คุณผู้ชมครับคดีการค้า
มนุษย์ชาวโรฮินจานี่นะฮะเปิดเผยขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นที่พัก
จำได้ไหมจำได้ไหมที่พักในป่าบนภูเขา
รอยต่อชายแดนไทยมาเลเซียที่สะดาวสงขลา

เหตุการณ์นี้ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ดำเนินคดี
กับผู้กระทำความผิดได้มากถึง๑๕๓คน
พิพากษาลงโทษไปแล้ว เจ็ดสิบห้า คน
ในจำนวนนี้มีพลโทมณัฐคงแป้น

ซึ่งพบหลักฐานการโอนเงินรับโอนเงินมาเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ท่านพลโทมณัฐ
ท่านก็เสียชีวิตในระหว่างการรับโทษไปแล้ว

นี่แหละครับที่ถูกเอาขึ้นมาสะกิด
ถือว่าเป็นแผลตกสะเก็ดที่เลือดออกอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ